วันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะตำรวจสองโรงพักครับ
สพนขามกับศรีราชาเนี่ยต้องไล่ตามจับรถคนหนึ่งที่ขับแหกด่าน
ทีเนี้ยแหกด่านกินพื้นที่สองพื้นที่อะค่ะห้าสิบกิโลได้อะโอ้อ่า
เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ ค่ะ

มากันสองผัวเมียอ๋อคือที่เห็นเนี่ย
ตำรวจเขาก็ไม่ได้ทำรุนแรงนะเขาก็ทำตามยุทธวิธี
เพราะว่าห้าสิบกิโลเนี่ย คุณขับไม่หยุดเลยอะ
ใช่โอ้โหถ้าคุณหนีขนาดนั้นเนี่ยสมมุติเราเป็นเจ้าหน้าที่นะ
เราก็ต้องคิดว่าคุณต้องมีอะไรผิดกฎหมายยาเสพติดหรือเปล่า
ถูกต้อง ลักพาตัวใครมาหรือต้องมีอะไรที่มันผิดกฎหมายหนักหนักอะ
คุณถึงหนีขนาดเนี้ย มีอาวุธสงคราม
ผู้ต้องหาหนีคดีสำคัญ พอจับได้สกัดได้เนี่ย
คนขับรถฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะที่เป็นสามีเนี่ย
บอกว่าผมไม่มีใบขับขี่ฮะ กลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ
เห็นด่านผมว่าขับแหกด่านเลยฮะ โอ้ยคุณต้องหนีขนาดนั้นเลยเหรอ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปตรวจให้แน่ก่อน
เอาให้ชัดให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมทั้งรถทั้งสองคนเลยว่าตกลงมันยังไงกันแน่
ค่ะ ก็ตำรวจสพนขามกับสพศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
สกัดจับรถที่ขับแหกด่านตรวจของสายตรวจอ่าก็เหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่ถนนสายหนองค้อศรีราชาหน้าสำนักงานชลประทานหนองค้อตำบลหนองขามศรีราชานะครับ
คนขับรถเนี่ยชื่อว่านายนเรศหิมานนท์อายุยี่สิบแปดปี
ขับรถกระบะสีขาวนะฮะทะเบียนกอทมนะ
แหกด่านของสายตรวจบึง มาจาก ที่แถว อำเภอหนองขามเนี่ยนะครับ
แล้วก็หนีเข้าไปในพื้นที่ของศรีราชาบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ
แล้วก็วกกลับมาทางคู่ขนานถนนสายเจ็ดตอนสอง
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางถนนสายหนองใยบู่หนองค้อ
สองโรงพักกว่าสามสิบนายขับรถออกติดตามไล่ล่านะครับ
พยายามใช้ปืนยิงยางรถไปสองนัดก็ไม่โดนฮะ
ไปโดนข้างรถกระบะทั้งสองนัดแล้วคนที่นั่งรถมาด้วยเนี่ย
เป็นหญิงสาวที่เป็นภรรยาของคนขับชื่อว่านางสาวธัญญาคำศรีอายุยี่สิบหกปี
พอสกัดจับได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พยายามบอกสามีเขาแล้วว่าอย่าหนีให้จอด
ก็ไม่ยอมฟัง ก็ยังขับหนีอยู่นั่นแหละ
แล้วสาเหตุที่ขับหนีก็เพราะว่าไม่มีใบขับขี่
ขับรถหนีตำรวจนานหนึ่งชั่วโมงกว่าระยะทางกว่าห้าสิบกิโลเมตร
จนสุดท้ายสายตรวจได้ขับปาดหน้าบริเวณหน้าสำนักงานชลประธานหนองค้อ
ก็เลยจนมุมนะต้องจอดเพราะว่าไปไม่รอด
แต่ก็ยังขัดขืนนะกว่าจะให้จับกลุ่มได้เนี่ย
แม่ ไม่รู้จะยังไงดีเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกในคุณเขียนมาสอน
คือไม่มีใบขับขี่แต่ต้องมาถูกจับขนาดนี้
จริงมันอันตรายนะ ถ้าคุณหนีขนาดเนี้ยถ้าสมมติมัน ถึงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโอ้โหอาจจะถึงขั้นต้องยิงยางรถยนต์หรืออะไรแบบนี้ นึกออกปะ ยิ่งอันตรายอะเออ ใช่ อืม
เขายิงไปแล้วสองนัดแต่ไม่โดนถ้าโดนแล้วเกิดอุบัติเหตุความเครื่องอะไรขึ้นไปคุณกับภรรยานั่นแหละที่จะผสมอุบัติเหตุแล้วอาจจะบาดเจ็บแต่ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็มีเรื่องกฎหมายคุ้มครองอะไรอยู่แล้วคุณหนีขนาดนี้คือทางฝ่ายภรรยาเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ไปขนของพวกที่นอนเสื้อผ้าพัดลมมาจาก
สามีขับรถออกจากหอพักมาเจอด่านตรวจก็เลยขับแหกด่านเลยเพราะว่าไม่มีใบขับขี่
กลัวไม่มีเงินเสียค่าปรับ ตัวเองก็บอกให้สามีจอดนะ
แต่ก็ไม่ยอมฟังยังขับหนีอยู่นั่นแหละหนึ่งชั่วโมงกว่าห้าสิบกิโลเมตรนะครับ
หลังจากสงบสติอารมณ์ได้ยอมให้ตำรวจควบคุมตัวได้
นายนเรศก็บอกว่านี่แหละฮะไม่มีใบขับขี่
แต่ยืนยันว่าในรถของเขาในตัวของเขาไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
กลัวเสียค่าปรับไงพี่ไม่มีเงินนะครับ
ผมเจอด่านครับ ก็ไม่ไม่มีตังค์ครับ เพราะว่า ตังค์จะเติมน้ำมันกลับยังไม่มีเลย แล้วทำไมถึงไม่หยุดอะครับ เจอเจอ ด่านแล้วเรา ก็ก็ก็
กลัวเสียค่าปรับไงพี่มันไม่มีเงินนะครับ โอ้ยเสียครับเราหนีขนาดนี้นะชนกู ปาดคนนู้นไปทั่วเลยด้วย ทั่วหมดเลย
ไม่หรอกครับเดี๋ยว ผมยืนยันความบริสุทธิ์ได้
นี่ถ้าไปชนรถชาวบ้านหรือว่าชนบ้านช่องเขาเสียหาย

ตำรวจก็ตรวจสอบในรถอย่างละเอียดแล้ว
ไม่มีของผิดกฎหมายนะฮะ
แต่ว่าสพนขามควบคุมตัวไปนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดก่อนทั้งคู่เลยนะครับ

ก็คือขับรถหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
และข้อหาไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์

ต้อง ไม่เข้าใจต้องหนีขนาดนี้เลยอะ